ได้มาแค่นี้อย่างนี้ คุณแล้วเอาไม้มาเคลียร์

แต่เขาบอกว่ามันมีขนดำตรงนี้ด้วยนะ

แต่ลักษณะตรงนี้เริ่มไม่เหมือนมือคนแล้วนะ

เดาซิว่าข้อมือที่เห็นเนี่ย

ถ้าเป็นของสัตว์เป็นของตัวอะไรล่ะ

ทีนี้ชาวบ้านที่ตำบลดงละคร

จับกลุ่มแล้วก็คุยกันให้แซ่ดเลยว่า
ข้อมือสัตว์หรือข้อมือคนบางคนเขาบอกว่าลักษณะกระดูกข้อมือเล็ก
มันไม่ได้มีกระดูกสีขาวเหมือนกระดูกคนไงรูขุมขนใหญ่ด้วยขนเป็นสีดำ
ลักษณะนิ้วมือก็ไม่ใช่มั้งส่วนอีกฝั่งนึงที่เขาบอกว่า
ข้อมือผู้หญิงหรือเด็กแน่แหละมันมีรอยไหม้เหมือนกับโดนฟันเลย
เกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมหรือเปล่าเจอข้อมือแล้วต่อไปจะเจอข้อเท้าเจอหัวเจออะไรหรือเปล่า
ตำรวจก็เลยต้องเอาไปให้หมอสัตว์ให้สัตวแพทย์ดูค่ะแล้ว
คือเขาบอกแบบนี้พอหมอสัตว์ไปดูเรียบร้อยแล้วสัตวแพทย์บอกแบบนี้เลย
อันนี้มันเป็นมือของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อ่า ผมเดาว่าเป็นลิงป่ะคุณ
เราก็เลยไปสอบถามคุณหมอหมู รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี
หมอหมูเขาเชี่ยวชาญด้านนิติเวชใช่ไหม

อันนี้พอเห็นแล้วชาวบ้านเขาหลอนค่ะ
หมอหมูบอกว่ามือคนกับมือลิงจริงคล้ายกันมากเลยนะ
แต่มันแยกได้แบบนี้นะคุณบุ๊กนะ
ปลายนิ้วผิวหนังรูขุมขน
คุณขวัญมือลิงน่ะนิ้วโป้งจะสั้นกว่ามือคนนะ

คุณอธิบายแบบนี้ที่ฉันก้มลงไปดูมือคุณบุ๊ค

คุณผู้ชมหลายคนคือก้มไปดูมือตัวเอง

คือเขาบอกว่ามือลิงเนี่ยนิ้วโป้งจะสั้นกว่ามือคน
ส่วนนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยจะยาวกว่ามือคน
แล้วปลายนิ้วมันจะมีความโตกว่า
แล้วส่วนตัวของหมอหมูเองเนี่ยนะคะชิ้นส่วนที่เจอเนี่ย
หมูว่าผมก็ว่าเป็นมือลิงนั่นแหละ

แต่จะเป็นมืออะไรก็ตามทำไมเหลือแต่มือล่ะคุณ

โดนตัดแล้วมันเอาชิ้นส่วนที่เหลือไปไหนยังไง

แต่ชาวบ้านเขากลัวนึกว่าเป็นฆ่าหันศพไงคุณ